ค่าอะไร ค่าอะไรไม่รู้เหมือนกันไปดูคลิปฮะ ค่ะ
นี่เขาเขียนไว้ด้วยได้จริงด้วยบัตรสวัสดิการให้เงิน
อืม เขาลงใน ติ๊กต็อก ครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่า
เห็นแต่เพื่อนในติ๊กต๊อกลงคลิปว่าได้จริง
เพื่อนคนไหนมีบัตรลองไปกดดูนะ

แต่ยืนยันว่าเออกดแล้วได้จริงครับ

เป็นเงินที่เคยลงทะเบียนให้รัฐช่วยค่าน้ำค่าไฟเมื่อนานมาแล้ว
ซึ่งยอดมันจะสะสมให้เรื่อย

บางคนมาแชร์ประสบการณ์ว่าไปกดมาแล้วเหมือนกัน

บางคนได้เจ็ดพันโอ้โหได้เจ็ดพันเลยเหรอพี่
นี่ถามคุณผู้ชมหน่อยละกันคุณผู้ชมคะ
ใครที่ดูเราอยู่นี่เคยไปกดมันหรือยัง

โอ้ได้เป็นเจ็ดพันเลยเหรอแต่บางคนก็กดก็ไม่ได้เหมือนกันนะพี่น้ำแข็ง